วัน

ไอ้บ้า

มันอวดตัวว่ามันเป็นอธิ
มันหน้าตามันคุ้นๆมันบอกว่าจะต้องทำ

ไม่มันไม่แจกมันไม่แจกตรงไหนมันไม่แจกตรงไหน ในร่มนะครับ ประชาชนนี้
นี่มันอดตายทุกวัน มันฆ่าตัวตายทุกวันเพราะมีคนอย่างมึงไง ใช่ คน
เขามาแจกของเนี่ย เขาระดมพลมาเขามานั่งทำกับข้าวตีสี่ตีห้า
ขนของมาตากแล้วตากแดดมา ถ้าคุณบอกว่าทำไมห้ามแจกตรงนู้น
ห้ามจากตรงนี้คุณจะต้องฟังผม
ในยามนี้กฎหมายมันคืออะไรอะ
ความช่วยเหลือเขาต้องการข้าว ถ้าเขาไม่ต้องการช่วยเหลือเขาจะมาที่นี่ทำไม ฮะ
คุณรู้ไหมว่าพวกเรามาที่นี่ทำอะไร เสื้อแดงวันนี้กูก็ไม่ได้ใส่มา
ตั้งใจใส่เสื้อขาวมาแสดงว่านี่คือประชาชนที่มาช่วยเหลือกัน
คุณพูดได้ยังไงว่าคุณไม่ได้บอกผม ผมบอกตำรวจมาตั้งแต่สามวันที่แล้ว
พี่เดี๋ยว คุณคิดว่าผมทำนี่ผมได้อะไร ฮะ

ตอนลงลงแล้วมันลงไม่สำเร็จ ทีนี้เราอยากจะได้ได้ทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็เลยพอเข้าไป ในกฎชุมชนนี้มันง่ายเข้าไปในทบทวนสิทธิ์
มันมันมันมันทำไม่ได้เพราะว่า
เราไม่มีข้อมูลมาเลย ไม่เปิดเข้าไม่ได้

มันไม่มีแล้วปิดแล้วปิดครับแต่ว่าการทบทวนสิทธิ์เนี่ย เรายังทำไม่หยุดนะครับเพราะฉะนั้นคือคุณป้าก็ฝากเรื่องไว้
ควรเนี่ยคุณป้าก็ต้องไปให้ ลงทะเบียนทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับคือการการลงทะเบียนใหม่เนี่ยมันปิดไปแล้วนะครับ ทบทวนได้ ลงทะเบียนใหม่ แล้วทีนี้จะ ค่ะคือหมายความว่าจะเปิดให้
หกล้านคนแล้วที่อยู่ในข่ายนะครับว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว
ผมจะรับเรื่องคุณป้าไปแล้วเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าที่ตรวจสอบให้นะครับคุณป้าจะได้ไม่ต้องรอนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากนะคะอ่าโอเคโอเคนะ บรรยากาศเราตามความคาดหมายไหมคะว่าจะมีประชาชนมาประมาณนี้
ก็เป็นไปตามที่เราคาดหมายนะครับ
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีคลังท่านอุตมะก็เลยหารือกัน
แล้วถึงให้ย้ายมาสถานที่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่า ดูแล้วเป็นสถานที่ที่ให้ความอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้
แล้วก็คือวันนี้เนี่ย คนมาจำนวนมากก็จริงนะครับ
แต่ว่าทางท่านประหลัดกระทรวงนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้มีการวางแผนมา

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงแรกๆเช้าๆอาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับ
แต่ว่าพอสายเนี่ยทุกอย่างก็เข้าระบบนะครับ

คือตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะนำไป รายงานท่านรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าโครงการเนี่ยมันก็มันก็น่าจะจบ ภายในสิบในช่วงของวันที่แปดนี้นะครับ
แล้วก็เราดูตัวเลขพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนมานะครับ
ก็อยู่ในข่ายอยู่แล้วนะครับ สิบหก ล้านคนนะครับ
ซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขในภาพรวมทั้งหมดนะครับ
ก็มีประกันสังคมอีกส่วนหนึ่งเกษตรอีกสิบล้านคน
เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ จะต้องเยียวยาดูแลพี่น้องประชาชนก็ไม่น่าจะเกินกว่านี้นะครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับจะต้องไปดูว่าหลังจากที่เราเนี่ยได้ ได้กระบวนการจบลงเนี่ย
เราจะต้องไปดูว่ายังมีประชาชนที่เรายังไม่ได้เข้าไปดูหรือเข้าไปไม่ถึงตรงนี้นะครับ
ท่านท่านประหลัดกระทรวงก็กำลังดูอยู่นะครับว่าเราจะมีมาตรการออกมาเยียวยาหรือดูแลยังไงต่อ
คือวันนี้บรรยากาศโดยรวมค่ะไปกี่วันไปอีกเรื่อยๆหรือยังไงบ้างไหมคะ คือคือ
การรับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับแม้ว่าเราไม่อยากให้พี่น้องประชาชนมานะครับ
แต่ว่าในเมื่อท่านมาแล้วเราก็จะต้องดูแลอย่างดีนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเบื้องต้นก็คงเปิดไปก่อนนะครับ
เปิดไปจนกว่าน่าจะภายในวันที่แปดก็ต้องเปิดไปก่อนนะครับ
ส่วนจะเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้หารือกับ
ท่านรัฐมนตรีอุตมะอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างวันนี้ที่กรอกเอกสารเสร็จแล้ว เอกสารจะถูกนำไปทำอะไรต่อ แล้ววันที่มาจะได้เงินไหมคะ
คืออย่างนี้ครับ การที่พี่น้องประชาชนมาตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเลยนะครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องเข้าสู่ระบบของที่เราวางไว้นะครับ
แต่ว่าเราก็จะรับเรื่องไว้นะครับแล้วก็ จะไปแยกความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นหมวดหมู่นะครับว่า
คืออย่างนี้ครับในส่วนของเกษตรกรเนี่ย วันที่ สิบห้า นะครับ
เกษตรกรไม่จำไม่ต้องลงทะเบียนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันที่ สิบห้า เนี่ย
ก็จะเริ่มจ่ายเงินเยียวยานะครับซึ่งเข้าใจว่าสามารถจ่ายได้วันละล้านคนนะครับ
ก็ได้นะครับสามารถที่จะเปิดได้หมดนะครับวันนี้ท่านผู้จัดการของ
ไปที่ธกสนะครับแบงค์ไหนก็ได้ที่มีบัญชี
เงินก็จะเข้าสู่กระบวนการไปวันวันที่ สิบห้า เป็นวันแรกครับ
ต่างจังหวัดมายื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ไหนคะ อ๋ออย่างนี้ครับในส่วนของต่างจังหวัดนะครับ การเราก็ได้
ประสานกับทางกระทรวงมหาดไทยนะครับ จะมีศูนย์
ดำรงธรรมนะครับในต่างจังหวัดเนี่ยขอให้พี่น้องประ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

วันที่แปดเนี่ยผมหมายถึงว่ากระบวนการโครงการ
เนี่ยการทบทวนสิทธิ์นะครับก็ก็จะจะจบแต่ในส่วนของการจ่ายเงิน
ละหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านคน

ต้องทยอยจ่ายนะครับแต่ว่ากระบวนการในการทบทวนหรือโครง
การต่างๆเนี่ยมันจะจบภายในวันที่แปดนี้ครับ
นะครับ นะครับ เป็นเกษตรกรแต่เช่าที่แล้วเขาไม่ได้ลงทะเบียนเลยแบบ คืออย่างนี้ตอนนี้ก็เปิด ตอนนี้ก็เปิดให้ คือเกษตรกรที่บางคนนี่ มันมี ให้ลงทะเบียน
ในสิบล้านเนี่ยก็จะ
ของธกส แล้วก็มีของ
กระทรวงเกษตรเพราะฉะนั้นในสิบล้านคน
มันมีคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่มีบัญชีของธกส ก็แสดงว่าไม่ได้ลงไม่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรด้วย ไม่ใช่ครับเขาขึ้นไว้ส่วนหนึ่งเขาขึ้น
เขาไม่ได้ แต่บัญชีที่ธกสมันมีแค่
คุณต้องไปเปิด
ตอนนี้นะการเยียวยามันไม่ทั่วถึง อ่าแล้วคุณก็จะต้องมาแก้ปัญหาอยู่อย่างเงี้ย ล้านสองล้านสาม
คุณฟังผมวันนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนก็มาเยอะ
คุณเป็นพันพันคนเนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่เขาช่วย
การที่คุณทำอย่างนี้ผมคิดว่าคุณทำถูก
ก็คือเปิดเมืองเลยแล้วจะได้ไม่ต้องมาเยียวยาแบบนี้มันเสียเวลาเปล่า วันนี้รัฐบาลก็ทำอยู่ รัฐบาล
การอยู่วันนี้ถามว่าทำไมพลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาดำเนินการอยู่ผู้ป่วยแทบไม่มีเลย นะครับ เพราะฉะนั้น ป่วยคุณก็เห็นว่าส่วน
มาจากต่างประเทศ ก่อนหน้านี้ที่เรียกร้องให้มีการปิดสนามบินปิดการ
เข้าประเทศของต่างชาติคุณกลับไม่ไปสนใจกับคนสนใจคนปิดในประเทศ คุณดูพี่
น้องประชาชนต้องนั่งอยู่เนี่ยแล้วคุณมาทำอย่างนี้นะครับ ทำอะไรผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ ก็คุณคุณให้พี่น้องประชาชนต้องตัดสินคุณดีกว่านะครับ นะฮะไม่เป็นไรคุณคุณมาป่วนนี้ผมก็ไม่ว่า แล้วแต่ ไม่ได้กลัว
ผมก็บอกว่าแทนที่คุณจะปิดประเทศอย่างกรณีของไต้หวัน
อย่างเงี้ยเขาก็ยังใช้วิธีปิดประเทศเขาไม่เห็นจำเป็นต้องปิดเมืองเลยเพราะ
สามารถควบคุมได้แต่นี่คุณกลับใช้วิธีปิด

ปิดตั้งแต่เดือนมีนาแต่ตอนนั้นสนามบินก็ยังเปิด
อยู่แล้วเพิ่งจะมาปิดสนามบินตอนเดือน
ษาแต่คุณกลับมาปิดเมืองก่อนแทนที่คุณจะปิดจากปิดไม่ให้ต่าง
อาหรับเชี่ยวจามันไม่มีควรหยุด
ไทยทั้งประเทศเขารู้ว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่นะครับ ถ้าคุณปิดต่างประเทศไม่ให้ชาวต่าง
เข้ามาแต่ต้นมันก็จะไม่มีเคสเรื่อง สนาม บิน เลย นี่คุณอย่าไปย้อนไปเลยครับ เกี่ยวเลย
มาแล้วพอมามีเรื่องมันบานปลายขึ้นมาคุณ
มาแก้ปัญหาด้วยการปิดเมืองชาวบ้านไม่เกี่ยวถ้าคุณ
ต่างประเทศก่อนเนี่ยตอนแรกเรื่องมันก็จะไม่บานปลายมาขนาด
เขาเดือดร้อนเนี่ยผมมาทำงานเนี่ยแล้วคุณทำอย่างนี้คุณก็ไปคิดเอานะครับ ก็ไม่ ก็ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนี่คุณ
เมืองคุณก็แค่ไม่ไม่ให้ชาวต่างชาติเข้า ไม่เป็นไรครับ ไม่ให้ชาว
ต่างชาติเข้าแต่ให้ชาวไทยเนี่ยทำ
ไปแล้วค่ะ ขายแล้ว ขายไม่ได้
จะปิดแทนที่จะปิดปากไม่ให้ทำ
ต่างประเทศ
ด้วยความจริงใจ ขอข้าวเปล่ามาเนี่ย
จ้างค่าวินมอไซค์มาร้อยห้าสิบแต่กลับเหลือเงินร้อยเดียว
ไปช่วยเหลือให้ตำรวจช่วยเหลือกลับบ้านค่ะ
อยากได้ยินเสียงตรงนี้ว่าเราจะตายแล้ว
ตายอย่างเดียวทำไมไม่ปล่อยให้
กลับบ้าน คนอื่นเขาได้เราทำไมไม่
หมู่บ้านขายของลงไปมาขายของ
เพราะว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบของป้าลงไป ก็บอกว่าไม่ได้
ห้าพันฉันก็ไม่ได้ เงินห้า

เป็นครั้งแรก เสียใจมากในชีวิต
มาตั้งแต่ ของป้าอาชีพทั่วไปไงอิสระไงรับจ้าง ของป้าทำอาชีพอะไรนะครับ
เขาเลี้ยง เขาจ้างไปซักผ้ามาเขาทำจ้างถู
ตัดยาอะไรก็ทำป้าทำหมดทุกอย่าง

ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่ได้รับความเป็นธรรมไอ้คนที่ใส่
เต็มกันทุกคน
ใส่ลงเฟซลงไลน์กินอาหารหรูๆเราโอ้ บ้าอยู่
บ้านป้าก็ตบมือให้เขานะใครมาขอให้

ได้นะฉันต้องไปเราไม่มีข้าวจะกิน
แล้วค่าเช่าบ้านก็ยังไม่มีติดหนี้
ธกส เก้าหมื่นกว่าไม่มีปัญญา
ค่าใช้ค่าเช่าบ้านก็ยังไม่มีถึง
บ้านต้องเช่าเขาต้องซื้อผม เขาไม่เขาไม่ฟังป้าลงแล้ว เขาบอกว่าร้านมันเป็นปกปุ่น แล้วว่ายังไงเอ่ย
ผมยกเลิกไงแต่ก็ข่าวในโทรทัศน์ว่าเออเนี่ย ท่าน
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจทบทวนสิทธิ์
นะป้าลงทีไรมันก็กากบาทละลูกบอกไม่มีสิทธิ์ตอนนี้ลูก
ลงแล้ว ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะเอ่ยทำอาชีพอิสระ ป้าหกสิบสาม ลุงขายของขายลูกชิ้น
อด ไม่หมดสักวันมันเงียบ เราจะเอาอะไรมากินนะ ป้าครับป้าขอดูดูโชว์เอกสารนิดนึงได้ไหมครับ เลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น ประชาชนจะไม่ได้จะอดตายกันอยู่แล้วเนี่ย จะตายอยู่
ชาวบ้านเขาอยู่ด้วยละ ตายไปเลยนางทองสาดาหา อยู่จังหวัดกำแพงเพชร แต่ปัจจุบันนี้อยู่